แน่นอนนะคะว่าการเดินทางกลับบ้านหรือว่าไปเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ตอนนี้
การเดินทาง ด้วยเส้นทางต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถบัสรถทัวร์นะคะ รถยนต์ของตัวเอง
ตอนนี้ก็เตรียมความพร้อมเต็มที่รวมทั้งรถไฟด้วยจองเต็มหมดแล้วนะคะ
โดยเฉพาะสายใต้นะคะที่สถานีรถไฟนครศรีธรรมราชตอนนี้ตัวรถไฟถูกจองเต็ม
ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาล่องนะคะ เต็มไปจนถึงปีหน้าแล้ว โอ้
ส่วนสถานีรถไฟนครศรีธรรมราชก็ตอนนี้เข้มงวดมากยิ่งขึ้นนะคะในเรื่องของการรักษาความปลอดภัย
ส่วนที่นครสวรรค์ค่ะตำรวจจราจรห้ามรถบรรทุกขึ้นสะพานเดชาติวงศ์นะคะ
เพื่อแก้ไขปัญหาการจราจรที่คาดว่าจะติดขัดค่ะ
ตำรวจจราจรนครสวรรค์นะคะเตรียมบังคับใช้มาตรการห้ามรถบรรทุกตั้งแต่สิบล้อขึ้นไปค่ะ
ขึ้นสะพานเดชาติวงศ์อำเภอเมืองโดยให้ใช้เส้นทางเลี่ยงเมืองหมายเลขหนึ่งสองสองแทนมีผลบังคับใช้พรุ่งนี้นะคะจนถึงห้ามกราคมปีหน้าเพื่อป้องกันปัญหา
จราจรติดขัดช่วงปีใหม่และลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ หากฝ่าฝืนมีโทษปรับ หนึ่งพัน บาทค่ะ
ส่วนที่ขอนแก่นนะคะแขวงการทางขอนแก่นที่หนึ่งได้กำหนดจุดร่วม
กำหนดปิดจุดทางร่วมทางแยกและจุดกลับรถรวม เจ็ด จุดบนถนนมิตรภาพ
เพื่อลดอันตรายจากอุบัติเหตุช่วงเทศกาลปีใหม่แล้วก็ช่วยให้การจราจรนั้นคล่องตัวมากยิ่งขึ้นค่ะ
ด้านทหารและฝ่ายปกครองจังหวัดขอนแก่นนะคะได้สนที่กำลังร่วมกับเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
ปิดล้อมหมู่บ้านสาวถีตำบลสาวถีอำเภอเมืองค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่เป้าหมาย ยี่สิบ จุด
เพื่อกวาดล้างยาเสพติดก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ ตามแผนปฏิบัติการรวมพลังประชารัฐป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
จากการตรวจค้นสามารถจับกลุ่มผู้ต้องหาพร้อมอุปกรณ์การเสพได้จำนวนหนึ่ง
และการสืบสวนสอบสวนขยายผลเพื่อที่จะจับกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ต่อไปค่ะ
ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลห้วยโพอำเภอเมือง เร่งสร้างจุดบริการอำนวยความสะดวกดูแลความปลอดภัยประชาชนที่สัญจรผ่านถนนสายกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด
จุดนี้เป็นจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งนะคะ ซึ่งเทศบาลได้ตั้งจุดบริการ อาหารสถานที่พักและเครื่องดื่มให้แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน ก่อนออกเดินทางไปยังจุดหมายปลายทาง
ค่ะ ที่นครศรีธรรมราชนะคะ ตั๋วรถไฟสายนครศรีธรรมราชกรุงเทพมหานคร ถูกจองเต็มล่วงหน้ายาวไปจนถึง ห้า มกราคมปีหน้าค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้การรถไฟแห่งประเทศไทยได้ตั้งศูนย์ปลอดภัยส่วนกลางและส่วนภูมิภาค
อำนวยความสะดวกแก่ประชาชนพร้อมตรวจความพร้อม
รถไฟทุกขบวนก่อนออกเดินทางทุกครั้งด้วยค่ะ